เรื่องอาการการป่วยของคุณโอวรุธค่ะ
หลายคนสงสัยว่าสาเหตุใดทำไมทำให้พี่โอเนี่ยเสียชีวิตในเวลารวดเร็ว
จริงแล้วนะคะที่ผ่านมาค่ะตามประวัตินะพี่โอเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่อนข้างเยอะ
อย่างที่ทราบกันนะคะเรื่องการใช้ชีวิตนะคะเรื่องการติดสุราค่ะ

ที่พ่อให้สัมภาษณ์นะคะว่ามีปฏิหารหลายครั้งให้กับลูกแล้วนะคะ
เริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
คุณโอวรุษประสบบัติเหตุรถชนที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนั้นนะคะกระดูกซี่โครงหักสี่ซีก
และกระดูกยังไปทิ้มปอดทะลุ
ต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือนเพื่อให้กระดูกเชื่อมต่อกัน

นอกจากนี้นะคะยังเคยเรือจมน้ำนะคะที่เขื่อนแม่งัด
แล้วตอนนั้นก็คนมาช่วยชีวิตได้ทันค่ะ
ส่วนช่วงเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ

อัปเดตชีวิตว่าตอนนี้ตั้งใจจะลดอบายมุกทุกสิ่ง
เพื่อเตรียมตัวกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง
ซึ่งก่อนอันนี้ยอมรับว่าใช้ชีวิตแบบโลดผล
โดยเฉพาะการติดเหล้ารวมไปถึงโรคส่วนตัว
ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานแล้วก็ความดันค่ะ
ส่วนอาการปัจจุบันค่ะที่ทำให้พี่โอวรุษป่วยหนักจนสุด
ในช่วงกลางดึกวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา
ทางทีมแพทย์ลงความคิดเห็นเบื้องต้นว่า
ก็เกิดจากอาการที่ไตวายนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตได้ทันนั่นเองนะคะ
ก็นี่แหละค่ะส่วนหนึ่งก็มาจากการที่พี่โอวรุษติดเหล้ามานานกว่าสามสิบปีค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจการใช้ชีวิตนะคะคุณผู้ชม

แล้วก็ที่สำคัญอ้างอิงศาสนาพุทธนิดนึง

สิ่งเหล่านี้นะคะไม่ดีต่อชีวิตเราเลยนะคะ

แต่นี่แหละค่ะก็ไว้อะไรกับพี่โอนะคะ